คุณผู้ชมไปร่วมอนุโมทนาบุญกันหน่อยดีกว่ากับพี่ศิลปินตลกมากมายนะฮะ
เดินทางกันไปที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ไปช่วยกันปลูกต้นไม้แล้วก็ทำบุญเนื่องในวันอายุวัฒนมงคลหกสิบปีของหลวงตาสิ้นคิดค่ะ ค่ะ
ไปกันเลยค่ะเช้าตรู่วันนี้นะคะที่บริเวณสาราสิ้นลม
วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์อำเภอสิรินทรจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ดารานักแสดงตลกคนดังเยอะเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นอาเดอดอกสะดาวอาถั่วแระเชิญยิ้มพี่ชูศรีเชิญยิ้ม
หยองลูกหยีพี่เขาทรายกาเล็กซี่แล้วก็พี่สามารถพยักอรุณ

เป็นลูกศิษย์ของหลวงตาสิ้นทรัพย์จรณธรรมโมหรือว่าหลวงตาสิ้นคิดนั่นเองค่ะ
ที่วัดบ่อน้ำพระอินทร์ทุกคนเนี่ยพร้อมใจกันเดินทางเข้าร่วมถวายมุฒิตาศักระ
อายุวัฒนมงคลหกสิบปีของหลวงตานะคะ
มีลูกศิษย์ของหลวงตาทั่วสารทิศเลยแล้วก็ประชาชนในพื้นที่ประมาณสามร้อยคนค่ะ
เขาลงแรงลงใจกันช่วยกันปลูกป่าพันไม้มงคลกว่า ห้าพัน ต้นพี่แจ๊ค
บริเวณโดยรอบวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นี่แหละหลังจากนี้เดี๋ยวร่มรื่นมากกว่านี้แน่นอน
ในวันปลูกป่าแห่งชาติค่ะพี่ศิลปินตลก
เรียกได้ว่ามาช่วยสร้างสีสันให้งานบุญเมื่อวานนี้คึกคลื้นแล้วก็อิ่มบุญกันไปด้วยนะคะ
หยองลูกหยีบ้างดีกว่าเล่าให้นักข่าวของเราฟังว่านี่เป็นเจตนารมณ์ของหลวงตาเลย
จากลูกศิษย์จะได้เดินทางมากราบหลวงตาในวันนี้ก็ยังได้ทำประโยชน์กันอีกด้วยค่ะ
เพราะว่าพื้นที่ที่ทุกคนช่วยกันปลูกต้นไม้เนี่ยเป็นพื้นที่โล่งว่างเสื่อมโทรมนะคะ
หลวงตาก็เลยคิดไอเดียให้ทุกคนมาแบบร่วมแรงสามัคคีกัน
หลังจากนี้พอต้นไม้เติบโตชาวบ้านก็ได้ประโยชน์อีกร่มรื่นกันไปนะ
อีกทีละกันมาทำบุญกันในวันอายุวัฒนมงคลหกสิบปี
ปีของหลวงตาสิ้นคิดนะคะอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ